ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะที่อำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรำที่มีเด็กหญิงอยู่ชั้นม สอง
ตั้งท้องได้สองเดือนทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบต่อจิ๊กซอต่างต่างแล้ว
คาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะคือพ่อเลี้ยง แต่ประเด็นคือไม่มีใครในครอบครัวที่ไปแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดใครเลย ครับ
แล้วตัวน้องเองไปบอกกับทางโรงพยาบาลว่าองค์เทพเป็นคนทำ

ทีนี้ค่ะเราก็ตรวจสอบข้อมูลให้เพิ่มเติม
ไปไปมาไม่ใช่แค่น้องชั้นมสองคนนี้คนเดียวมั้ง
ที่ถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศ
อาจจะมีอีกเพราะว่าสมาชิกอบตในหมู่บ้านบอกว่า
เคยได้ยินเสียงพี่สาวของน้องร้องไห้ต่อว่าพ่อเลี้ยง
ถึงแม้พ่อจะไม่ใช่พ่อแท้แต่หนูก็รักเหมือนพ่อนะ
ทำไมทำกับหนูแบบนี้ นี่นะคะ
จนแบบไปเห็นรถของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
ขับรถมาพบกับครอบครัวนี้
ชาวบ้านก็เลยเอาเรื่องราวต่างมาต่อจิ๊กซอกันเองนะ
แล้วก็คาดว่าพ่อเลี้ยงน่าจะล่วงละเมิดทางเพศ
พี่สาวและน้องสาว
คือเหมือนกับล่วงละเมิดทางเพศตัวพี่สาวนานแล้ว
จนตอนนี้จบมหาวิทยาลัยแล้ว
น้องสาวก็คือเด็กชั้นมสองอายุสิบสี่อะค่ะ
วันหนึ่งได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันกับพ่อ
เขาก็บอกว่าพ่อก็พ่อไม่ใช่พ่อแท้ของหนู

แล้วทำไมพ่อถึงทำกับอย่างนี้
เขาก็ร้อง อยู่ที่ตรงหลังบ้านหลังครัว
ด้านนางสาวพัทธิราขุนช้า

บอกว่าได้รับเรื่องจากโรงพยาบาลหนองหงนะคะ
เมื่อยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าพบกับร้อยตำรวจเอกวิวัฒนามอาสา
รองสารวัตรสพนหงแล้ว
เพื่อให้สอบสวนหาผู้กระทำผิด
มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริง
แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าทุกข์มาแจ้งความ

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษแทนได้นะคะ
ไม่จำเป็นว่าฝั่งผู้เสียหายจะต้องมาแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ดำเนินการแทนได้เลยค่ะ
ทีนี้ค่ะไปดูครอบครัวนี้หน่อย
ทำไมถึงสงสัยว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนทำ
ครอบครัวนี้เขาอยู่กันแบบนี้นะคะ
คือตัวพ่อเลี้ยงคือในวีนามสมมุตินะ
อายุ๔๘มีลูกติด๒คนเป็นผู้ชายอายุ๒๒
ผู้หญิงอายุยี่สิบฝ่ายภรรยาก็คือแม่ของเด็กอะนะคะ
มีลูกติดสามคนจากสามีเก่าที่เสียชีวิต
คือเด็กหญิงที่ตอนนี้อายุยี่สิบสองแล้วอะค่ะ
เคยถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนตั้งแต่อยู่ป๕
คนที่สองเป็นผู้ชายอายุ๒๐
คนที่สามก็คือน้องนักเรียนชั้นมสองอายุสิบสี่ที่ท้องสองเดือน
นี่นะคะคือทั้งคู่พอมาอยู่ด้วยกัน
มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงอายุหกขวบค่ะ
นี่คือสมาชิกของครอบครัวนี้นะคะ
นางภัยนามสมมุติอายุสี่สิบหกปีเป็นพี่สาวของพ่อแท้ของเด็กที่ท้อง
คือพ่อแท้ของเด็กเสียชีวิตไปแล้วด้วยอุบัติเหตุ
เขาให้ข้อมูลว่าแม่เด็กอะค่ะ
มามีสามีใหม่หลังจากสามีเก่าเสียชีวิต
ตอนนั้นหลานอายุสองขวบ
แล้วก็เขามีอาชีพค้าขายขายข้าว
ใส่รถกระบะเร่ขายตามหมู่บ้านเหมือนกับรถพุ่มพวงอะค่ะ
เท่าที่รู้ก็คือทั้งสองคนทั้งตัวแม่เด็กกับพ่อเลี้ยงเนี่ย
ชอบไปหาหมอดูเชื่อเรื่องเจ้าเข่าทรง
เชื่อเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเชื่อเยอะมาก
แล้วก็อยู่กันเองในครอบครัวไม่สูงสิงกับใคร

ที่ผ่านมาก็จะคอยบอกกับพี่สาวคนโตของเด็กสิบสี่ตลอดว่า
ระวังพ่อเลี้ยงนะเพราะว่าหลานเป็นเด็กสาวหน้าตาดีนะคะ
หลานเคยเล่าให้ฟัง ว่าถูกพ่อเลี้ยงห้ามไม่ให้คบเพื่อน
ห้ามไม่ให้มีแฟน ห้ามไม่ให้คบผู้ชายคนไหนเลย
เหมือนกับเป็นลักษณะของความหึงหวงอะค่ะ ครับ
มันก็บ่เป็นตาเฮ็ดดอกเลี้ยงมาแต่เกียมันสีได้จังไดเนาะมันเฮ็ดได้จังไดอันเทพมัน
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านของครอบครัวที่เกิดเหตุนะฮะค่ะอ่า
บ้านครอบครัวองค์เทพเนี่ยฮะหลังนี้ฮะคุณศักดิ์สิทธิ์ไปดูพื้นที่มานะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่เจ็ดบ้านบุงเจริญตำบลสะทองอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
วันนี้บ้านปิดเงียบฮะ ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้มีรั้วรอบขอบชิด
หน้าบ้านนี่มีห่วงจุ้ยกระจกเงาติดไว้ด้วยนะค่ะอ่า

สะท้อนพลังลบ กลบพลังร้ายอะไรพวกนี้นะครับ
ข้างบ้านมีสารเจ้าที่มีสารตายายตั้งอยู่
เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันกับครอบครัวนี้บอกว่า
ครอบครัวนี้เขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะ
แต่ว่าทางเพื่อนบ้านเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อหรอก
เรื่ององค์เทพอะไรแบบนี้นะ
เทพจะไปข่มขืนไปทำคนจนท้องได้ยังไง

ส่วนเด็กที่ตั้งท้องเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดีนะ
คือป้า
เพื่อนบ้านในระแวกเนี่ยบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้
เอาเป็นว่าสวยที่สุดในหมู่บ้านกันแล้วกัน

ญาติเนี่ยชื่อนางแก้วอายุหกสิบสองปีนะครับ
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาอยู่กินกันมาประมาณสิบสองปีแล้ว
เท่าที่รู้ทั้งสองคนชอบไปดูหมอ
เชื่อเรื่องทรงเจ้าอะไรพวกนี้
ทรงเจ้าเข้าทรงอะไรพวกนี้นะครับเขาชอบ
อย่างไปคำชโนธนี่ก็ไปไปเขาคิชกูธก็ไป
ที่บ้านมีบ่อน้ำรูปปั้นพญานาคด้วยและก็ไม่ค่อยสูงสิงกับเพื่อนบ้าน
ตัวของ พ่อเลี้ยงเนี่ยองค์เทพเนี่ยนะเขามีวิรกรรมมาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งนะฮะ
สมัยลูกติดของฝ่ายภรรยาลูกสาวคนโตเรียนอยู่ป๕
แล้วก็อ้างว่าองค์เทพเนี่ยมาเข้าเขาแต่โชคดีตอนนั้นเด็กไม่ท้อง
แล้วเด็กก็ไม่เคยบอกนะจนน้องสาวเนี่ยมาโดนโดนแล้วก็ตั้งท้องอะ
ฝ่ายพี่สาวเขาถึงเล่าให้ฟังว่าหนูก็โดนเหมือนกัน
หลานคนที่ท้องเนี่ยนะฮะ คนโตเนี่ยบอกว่า อยู่ดีเนี่ยนะน้องเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน
พอพาไปหาหมอหมอบอกว่าน้องนี่มีลักษณะเหมือนกับท้อง
ก็เลยถามว่าเอ๊ะไปมีอะไรกับใครหรือเปล่าแต่เด็กบอกว่าไม่มี
เด็ก บอกว่าคนที่ทำเนี่ย คือพ่อเลี้ยงแต่ไม่ใช่พ่อเลี้ยง
เป็นองค์เทพเข้าพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
คือพ่อเนี่ยตัวสั่นมาเหมือนกับคนที่ถูกเจ้าเข้าทรงเจ้าเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เดินมาหาเด็กมากลางดึกแล้วเสียงที่พูดเนี่ยไม่ใช่เสียงพ่อเลี้ยง
เป็นเสียงเทพเป็นเสียงองค์เทพเนี่ยมาเข้าแล้วพูด
บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้ร่างของเขาเนี่ยนะที่เขามาสิงร่างนี้อยู่เนี่ยมีอะไรด้วย
ร่างนี้จะต้องตายไป เด็กที่ท้องก็เลยบอกว่าเขาก็กลัว
เขาก็กลัวพ่อจะตาย เพราะว่าองค์เทพบอกว่าถ้าไม่ยอมให้มีอะไรด้วยเนี่ย
ร่างนี้ที่เขามาสิงเนี่ยตายแน่ก็เลยต้องยอมให้มีอะไรด้วย
เพราะต้องการให้พ่อเลี้ยงมีชีวิตอยู่
นี่บ่บ่บ่เป็นเสียงพอว่าเสียงเทพ คันคันคันบ่ให้พ่อนี่พ่อสิตาย ลูกก็เลยยอม ลูกสาวใหญ่ก็ผ่านมาแล้ว ไม่มีลูก
มาเจอลูกสาวน้อยอีกมันมีท่องสองเดือนมันเลยดัง
นี่ฮะ ก็มีคนนึงนะครับที่เป็นญาตินะครับ นางสมมุ่งปลัดกองอายุห้าสิบสี่ปีนะครับโอ้โหแล้วคนนี้นี่เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนี่โอ้โหดูเดือดเลย เล่าแบบดุเดือด ค่ะ
บอกเรื่องนี้ยอมไม่ได้ ไม่เชื่อ ว่าองค์เทพเนี่ยจะมาเป็นคนทำไม่รู้เรื่อง
เป็นเรื่องขององค์เทพจะมาทำคนท้องได้ยังไง องค์หาสี่ขวดขั้วนี่มากูสิจัดให้มาบ้านตู้เลยหวังสิ เออองค์แบบนี้นี่มันองค์นี่องค์แบบนี้ผู้ใดนับถือ

ทีนี้ค่ะที่บ้านเกิดของพ่อเลี้ยงค่ะ
ในพื้นที่หมู่สิบสี่บ้านสะพานทองตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
เป็นบ้านเกิดของในวีนามสมมุตินะคะ
น้องสาวของในวีบอกว่าพี่ชายไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่เพื่อนบ้าน นางสิริมา อายุห้าสิบสี่ปีบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อน เพิ่งเห็นในวีมาที่บ้าน
ชาวบ้านเห็นว่าน้องสาวซื้อเหล้าเบียร์เอาไปสังสรรค์กันด้วย
แล้วน้องสาวในวีจะมาบอกว่าไม่รู้ในวีไม่ได้มาตั้งแต่โควิดสิบเก้าไม่จริงอะโกหก
เขามายังนั่งกินเบียร์กันอยู่เลย
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ในวีกับภรรยาอาจจะแอบไปหลบอยู่ที่กระท่อมกลางนาไม่ไกลจากบ้าน
เพราะมีคนเห็นว่าน้องสาวของในวีซื้อเหล้าเบียร์ไปนั่งสังสรรค์กันที่กระท่อมด้วยอะค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครเจอไม่ได้แบบไม่มีใครไปเห็นอะ มามา มากันแค่สองคนผัวเมียใช่ไหม เมียไปเห็นบอกเมียเห็นแต่ผัว เห็นแต่ผู้ชาย เห็นแต่ผู้ชาย เข้ามาสังสรรค์กันเฉ
ไม่เห็นแค่ว่ารู้ข่าวเฉยรู้ข่าวว่ามา
ทีมข่าวของเรานะคะก็เดินทางกลับไป

คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยตะโกนถามเลย
ถามข้อมูลเลยว่าเป็นยังไง
ก็นั่งกันอยู่สองสามีภรรยาในรถเลย
บ้านหลังนี้ไงเข้าบ้านองค์เทพไปแล้วใช่พยายามตะโกนถาม

ไม่ตอบอะไรบอกแค่ว่าเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านไม่พูดอะไรเลยสักคำนะคะ

คือตำรวจบอกว่านำตัวพ่อเลี้ยงไปฝากขังผลัดแรกแล้วนะคะ
นายทวีจันตะเข้อายุสี่สิบแปดปี
ฝากค้างผลัดแรกที่ศาลจังหวัดนางรอง

อายุไม่เกินสิบแปดปีข้อหานัก

ยังไงก็ไม่นั่นน่ะสิเพราะเขาบอกเขาเป็นเจ้าของบ้าน
คนนั้นเพราะว่าข้อมูลจากตำรวจคือเขาเจอตัว
เขาแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนี่ฝากขังไปแล้วนี่นะครับ